ไม่กี่วันที่ผ่านมาเรานำเสนอนะฮะมี สะพานที่อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรคุณผู้ชมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสะพานชื่อว่าสะพานศรีมงคลวชิรานุสรเนี่ย
มันเกิดการซุดตัวฮะคือสภาพเนี่ยมันแทบจะไม่สามารถ ใช้งานได้นะ อ่า
คือเขาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ห้ามผ่าน
คนจะขอเดินเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โหอันตรายนะ นะครับแต่มันต้องอ้อม
มันต้องอ้อมระยะทางไกลพอสมควร
สะพานนี้เนี่ยเกิดการซุดตัวแล้วคุณผู้ชมครับ
เรามีภาพวินาทีที่สะพานนั้นพังถล่มนะฮะ

ตรงนั้นน่ะคือจุดที่มันเหมือนกับมีการซุดใช่ไหมคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ ใช่ครับ
ต้านไม่ไหวจริงๆ เนาะ ใช่ คือช่วงนี้ครับแม่น้ำปิงเนี่ยไหลเชี่ยวนะฮะมวลน้ำมันก็ไปซัดที่บริเวณตอหม้อแล้ว ก็เกิดการชำรุดสะพานมันก็เลยเกิดเอียง ค่ะ
แล้วก็ซุดตัวลงเนี่ยเราซูมไม่เห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

สะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์ครับสร้างขึ้นเนี่ย

แล้วก็พบว่าต่อหม้อนั้นชำรุดซุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง
มองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเจนอันนี้เป็นสภาพ
หลังจากซุดแล้วเนี่ยนะครับสาเหตุนั้นก็มาจากปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงครับ
ไหลเชี่ยวก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันเนี่ย
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพร้อมด้วยนายอำเภอคลองขุง
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางหลวงชนบทกำแพงเพชรนั้นมาตรวจสอบพื้นที่ครับ
แล้วก็สั่งการให้เอาแท่นปูนมาวางปิดการจราจร
ถาวรประชาชนใช้ไม่ได้เส้นทางนี้ล่าสุดนะครับ
คือฝนตกหนักจริงนะช่วงนี้แล้วก็มวลน้ำจากภาคเหนือครับ
ไหลผ่านแรงแล้วก็ซัดต่อหม้อจนสะพานนั้นพังถล่มนะครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงทางชาวบ้านนะครับ
ที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่หน่อยครับ
พอได้ยินเสียงดังโค้มแล้วก็ มันสั่น
แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายรูปไว้ครับ

ดังแรงครับสั่นสะเทือนเลยครับ

นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ครับ
ก็คิดว่า สะพานพังแน่นอน
ใช่ครับเพราะมีอยู่อย่างเดียวแถวนี้ครับ ค่ะ

มาตรวจสอบลงพื้นที่มาตรวจสอบ

เรื่องการสัญจรไปมาของประชาชนที่อาศัยอยู่

เบื้องต้นนั้นแน่นอนสั่งปิดถนนนะครับ

มีการใช้อะไรต่างมา
ใช้สัญจรในการชั่วคราวก่อน
ให้ประชาชนนั้นสามารถสัญจรไปได้ชั่วคราว

ตอนนี้เราปิดใช้สะพานนะครับวังแขมแม่ลาดเนี่ยเป็นการถาวรแล้วมีการกั้นไม่ให้บุคคลทุกประเภททุกคนเดินข้ามผ่านนะครับ
ก็สะพานได้หลุดร่วงลงนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังนะครับ
แล้วก็ได้มีการแจ้งเหตุแจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทางนะครับอย่างทุกช่องทางนะครับ
เนี่ยนะครับก็ถือว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ทำงานรวดเร็วนะในส่วนของการปิดนะฮะเพราะว่าคาดการณ์ไปแล้วว่ามันต้องถล่มแ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็อาจจะต้องงดการสัญจรหาเส้นทางใหม่กันนะคะ